คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุสลดที่จังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อมีคุณพ่อที่อุบลนะคะ
เขาปล่อยลูกชายวัยสองขวบเนี่ยเล่นอยู่หน้าบ้านตัวเอง
สักพักหนึ่งอะค่ะลูกชายเนี่ยหายไป
พอออกตามหาปรากฏว่าไปเจอรอยเท้าของลูกชายแล้วก็สุนัข
และที่สำคัญคือพบลูกชายอะค่ะนอนเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำกลางป่า

และที่สำคัญตำรวจยืนยันบอกว่าเป็นการตายผิดธรรมชาติอืม
นี่คือสิ่งที่ญาติคาใจ
แล้วก็คาใจกับการเสียชีวิตของน้องวัยสองขวบคนนี้นะคะ

นี่คือภาพที่โอ้โหดูสิคะ
เขาก็กอดน้องร่างน้อง

ภายหลังจากที่พบศพน้องเนี่ย

ซึ่งสระน้ำเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านน้องไปสักสี่ร้อยเมตรเท่านั้น
ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
ทีนี้ได้พูดคุยกับคนเป็นพ่อนะคะ
ก็คือนายวรรณพันธ์มีสุขวัยสี่สิบปี
เป็นพ่อของเด็กที่เสียชีวิตนี่แหละ
คุณพ่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายเล่นอยู่หน้าบ้าน
จากนั้นก็เหมือนเงียบหายไป

สักพักหนึ่งก็เลยไม่เห็นตัวลูก
ออกตามหาแต่ไม่พบค่ะ

แล้วก็มองเห็นว่ามีรอยเท้าคล้ายกับรอยเท้าเด็ก

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรอยเท้าลูกชายหรือเปล่า

คุณพ่อก็เลยเดินตามรอยเท้านั้นไป

รอยเท้าเด็กเนี่ยมันควบคู่ขนานไปกับรองเท้าสุนัขแบบนี้

แล้วก็รอยเท้าสุนัขคล้ายกับเดินไปด้วยกัน

จนกระทั่งพบร่างน้องอยู่ในสระน้ำ
โอ้โหสลดใจแล้วก็บีบหัวใจคนเป็นพ่อนะคะ
แล้วก็สระน้ำท้ายหมู่บ้านเนี่ยเป็นสีแบบเขียวมรกฏเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้สระจุดนี้เป็นสระน้ำของชาวบ้านเขาขุดทิ้งไว้เพื่อเลี้ยงป่า
โดยรอบสระอย่างที่เห็นเลยนะคะไม่มีรั้วรอบขอบชิดต่างๆ
ลูกชายเนี่ยก็คือนอนจมน้ำอยู่
คุณพ่อก็โอ้โหตอนแรกก็ภาวนากะจะให้ลูกฟื้นกลับขึ้นมา
แต่สุดท้ายปั๊มหัวใจแล้วก็แล้ว
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องไว้ได้นะคะ
แล้วก็อย่างที่ชมพู่บอกไปคือการตายครั้งนี้

และที่สำคัญจุดที่น้องตายเนี่ยอยู่บริเวณสระน้ำกลางทุ่งนาเนี่ย
อยู่ห่างจากบ้านนิดเดียว สี่ ร้อยเมตร อืม
ตำรวจก็ต้องมีการสอบสวนญาติคนใกล้ชิด

เพื่อคลี่คลายคดีนี้ต่อไปนะคะ
ครับเพราะว่าคำว่าผิดธรรมชาติมันก็น่าสงสัยว่า
ใครทำให้น้องเสียชีวิตหรือไม่